กับไทยไปที่จังหวัดชนบุรีนะฮะรอบนี้เนี่ยเจ้าของสวนนงนุชอาสาที่จะรับดูแลเจ้าช้างน้อยชื่อว่าขวากรัก

อายุประมาณสักสามเดือนเห็นจะได้ไปติดกับบ่วง

กัมพลตันสัจจาลงมาดูแลงานนี้เอง
พี่โต้งก็คือเจ้าของสวนนงนุษย์

คนไหนที่แต่งตัวปอนที่สุด

แล้วท่านแต่งตัวสบายอย่างนี้จริง

แทบจะเดินชนนะถ้าเราไม่รู้จักเขานะ เสื้อทำสวนพี่โต้งนะคุณโต้งนะเป็นรูอะเป็นรู ใช่ ย้วยๆอะ สบายสบายแต่น้ำใจงามเหลือเกินฮะก็ช่วยเหลือเจ้าขวากรัก

คือด้านขาขวาเนี่ยโดนโดนบ่วงติดจนขาแทบเน่าแล้วนะฮะ

ขาซ้ายขาซ้ายเป็นรอยจุดนั่นโดนปืนฮะ
โดนปืนเข้าใจว่าจะเป็นปืนลูกซองแต่กระสุนลูกปลาย
เพราะลูกปลายคือไม่เป็นลูกโดดยิงเข้ามานะฮะ
แต่ลูกปลายจะเป็นกระสุนเล็กแตกออกไป
และแตกออกไปบางตัวเข้าเนื้อด้านนอกเข้าเนื้อด้านใน

ดังนั้นไอ้จุดทั้งสิบจุดที่ว่านี้ต้องมีการผ่าเอาออกมา

แต่ว่ารอบนี้อธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับว่า

แหว่งเนี่ยยังไงมันต้องหลุดฮะเอาบ่วงออกแล้วเนื้อมันก็จะเน่าตาย

เพื่อให้มันเหลือเนื้อดีแล้วค่อยประถมพยาบาลนะครับ

ดังนั้นแต่ในสวนนงนุษย์เนี่ยมีแม่ช้างเยอะ
ก็จะขอแบ่งนมจากแม่ช้างอีกสองเชือก
เอามาคอยอุปถัมภ์คำชุน

วนนงนุษย์พัทยา อะไรนะฮะ กินนม กินนมเหรอคะ กินนมใช่ไหม

ผมเชื่อนะผมเชื่อในฝีมือของคุณโต้งแล้วก็สวนนงนุษย์
ว่าน่าจะดูแลช้างตัวนี้เนี่ย
แม้ว่าขามันอาจจะต้องพิการแหละ